ไร่อ้อย ถูกต้อง ไร่อ้อยคอยรัก ดังมากเพลงนี้ สี่สิบห้า
ล้านวิวคุณผู้ชม จริงนะคะร้องว่ายังไงนะคะ ไร อ้อย แห้ง เฉา เพราะ เจ้า ไม่ อยู่ พี่ทนอด ไร อ้อย แห้ง เฉา เพราะ เจ้า ไม่ อยู่พี่ ทนอด สู้
เฝ้าดูเจ้ารุ่งมาต่อสวมเพชรวงใหญ่อยู่ในเมืองกรุง มันจะโดนลิขสิทธิ์ไหมล่ะนะ
ไม่โดนเพราะเราร้องเพี้ยน แต่พี่หมูมิเตอร์

แล้วคุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าพี่หนูเนี่ยเขาอยู่ในวงการมา สามสิบ ปี

ร้องลูกทุ่งเพื่อชีวิตต้องเดินทางตลอดนะคะ
ก็ต้องนับทงนับถือมีพระคงพระเครื่องเนี่ยค่ะ
แล้วถึงไม่ได้แค่นับถืออย่างเดียวนะคะถึงขั้นสะสมค่ะ

เชื่อว่านะคะพระเครื่องมีขั้นตอนของการสร้างที่ทำให้เกิดพลังจิตที่ดี
อันนี้พี่หนูบอกเรานะคะจึงเกิดเป็นความศักดิ์สิทธิ์ค่ะ
ก่อนขึ้นเวทีทุกครั้งนะคะก็ต้องอาราธนาศิลป์นะคะ

การเดินทางปลอดภัยทุกครั้งไปฟังเสียงพี่หนูหน่อย
ค่ะ พระเครื่องที่ได้ได้
มาจากเวลาเราไปงานต่างเราก็
จะได้ไป พบเจอหรือไป
กราบนมัสการพระเด็จพระคุณเจ้าอาวาสในที่นั้น
แล้วก็จะได้ได้รับของดีมาพี่เชื่อ

กว่าเรื่องพลังจิตเพราะว่า
การที่จะปลุกเสกวัตถุมง
อะไรต่างเนี่ยก็จะใช้ความศรัทธาของคน
มามารวบรวมกันนะครับไอ้ความสัต

มันก็คือพลังจิตอย่างหนึ่ง

กันเยอะมันก็ทำให้เกิดพลังพิเศษชนิดหนึ่ง

เพลงใหม่เนี่ยค่ะตอนนี้อย่างที่ทราบพี่หนูเนี่ยแก

ยามแล้วแต่ก็จากกันด้วยดี คือเพลง ค่ะ
ก่าทั้งหมดทั้งมวลสามารถเอามาร้องได้ค่ะ และตอนนี้นะ
ก็กำลังเตรียมที่จะทำผล
งานเพลงของตัวเอง ใช่ยืนยันไม่ทิ้งวง รอติดตามเลย
การนะคะว่าเพราะว่าแฟนเพลงยังเหนียวแน่น
มือนเดิมค่ะ ก็ยังทำอยู่เพียงแต่เพียงแต่
ว่าหมดสัญญากับทางค่ายอาสยามแต่ว่าเรา
ก็ตอนนี้เราก็เป็นอิสระตอนเป็นค่ายเพลงค่ายเพลง
จะต้องเลือกศิลปินมา เราก็อาจจะมีส่วน
เลือกบ้างผสมผสานแต่เพียงแต่ว่าตอนนี้อิสระเรา
เลือกได้เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เป็นของเรา